ที่มหาสารคามคุณผู้ชมร้านนี้เนี่ย
มีผู้ชายคนนี้เสื้อแดงนะ

แต่บอกไอ้พวกนี้ พวกเอเลียน

แล้วอยากจะให้ใครก็ตามที่มีอำนาจมาตรวจสอบว่า

จังหวัดมหาสารคามอยู่โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่

แล้วก็แสดงตนด้วยว่าเป็นระดับผู้กำกับการนะ
เขาบอกถ้านักท่องเที่ยวที่อยู่ในร้านเข้าเมืองมาโดยไม่ถูกต้องเนี่ย
ตำรวจท้องที่ทุกนายก็ต้องรับผิดชอบครับ
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบหก พฤศจิกายน
เมื่อวานนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปเจอกับแฟนของชายชาวต่างชาติ
ที่โดนผู้ชายเสื้อแดงที่อ้างว่าเป็นผู้กำกับเนี่ยด่ากราดในร้าน
แฟนของผู้ชายชาวต่างชาติบอกว่าวันเกิดเหตุ

แฟนเนี่ยเดินไปสูบบุหรี่ที่มุมที่เขาจัดให้สูบบุหรี่
ส่วนผู้ชายคนนั้นผู้ชายเสื้อแดงคนนั้นก็นั่งสูบบุหรี่ที่โต๊ะกลางนะ
โต๊ะกลางร้านเลยก็เลยมีปากเสียงกับโต๊ะที่ติดติดกัน
ตัว ฝั่งเธอเองก็ไม่ได้สนใจอะไร
จนกระทั่งแฟนสูบบุหรี่เสร็จเดินกลับมาที่โต๊ะ
ปรากฏว่าผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยตะโกนเรียกเรียกแฟนให้เข้าไปหา
ตอนแรกก็นึกว่าอ๋ออาจจะเฟรนลี่
เป็นมิตรจะเข้าไปทำความรู้จักกันคุยโอภาปราศัยกัน
ปรากฏไม่ใช่อะ สิ ด่า กราดเลยพี่เบิร์ต อ้าว เป็นยัง ไง อ๋อ
ด่ากราดเลยบอก หาว่าชายชาวต่างชาติเนี่ยเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายครับ

ก็เป็นแค่นี้แล้วทีนี้แกก็เลยขึ้นไง แกก็เลยขึ้นก็เหมือนอยู่ในคลิปอะ แกขึ้นเลยเขาก็เลยความว่าเจ้าอีหยังมาก
ไม่บอ ตอนแรกตอนแรกรู้ไหมครับว่าเขาเป็นตำรวจรู้ไหม ไม่รู้
เนี่ยทีแรกเธอยังไม่รู้เลย

แฟนเธอก็ไปสูบบุหรี่ก็นึกว่าไม่มีอะไร
แต่สุดท้ายมาโดนด่ากราดแบบนี้ครับล่าสุดทางผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดมหาสารคามอย่างพลตำรวจตรีพรชัยชะลอเดช
ยอมรับว่าชายเสื้อแดงในคลิปคนนี้คุณผู้ชมฮะ ตำรวจจริงนะเป็น พันตำรวจเอกครับอา อืม
เป็นระดับผู้กำกับการประจำกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม
ก่อนหน้านี้เคยรับราชการสังกัดสอบสวนกลาง
ใช่แล้วก็เห็นมีเปิดใจนะเขาก็เปิดใจกับนักข่าวแหละเวลาโทรไปสอบถาม
เขาก็บอกว่าก็เขาใช้คำว่าเอเลียนคือปกติเขาก็ใช้คำว่าเอเลียน
คือเอ เลี่ยน เอเลี่ยนเอ เลี่ยนก็ตี ตีความด้วยสองอย่าง สำหรับ ต่างด้าวยังไงดอม ยังไงดอม เดี๋ยวละอธิบายดิ อ่า อืม
ถ้าเอเลียนที่มองว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวสิ่งมีชีวิตนอกโลกอันนั้นก็มองได้
แต่ถ้าในภาษาอังกฤษเอเลียนก็คือคนที่คนต่างด้าว

เป็นคนต่างด้าวจริงแม้กระทั่งในเอกสารราชการเขาก็ใช้คำว่าเอเลียนนะ
ใช่ แล้วนายตำรวจนายนี้เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อ้างว่าเขาเป็นนายตำรวจ

ใช่แล้วก็บอกว่าอะไรนะเมาหรือไม่เมาไม่ใช่สาระสำคัญ

ตกลงท่านเดือดร้อนตรงไหน

คือเป็นผู้รักษากฎหมายอะไรอย่างนี้เหรอ?

ต่างชาติอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างนี้เหรอ?

หรือจริงท่านเดินไปที่โต๊ะขอดูวีซ่าก็ได้

แต่เรื่องของตำรวจนายนี้นี่เห็นบอกว่าอะไรนะผู้บังคับการจังหวัดเนี่ย
ให้อะไรให้รองผู้บังคับการเป็นหัวหน้าชุดใช่ไหม